วันดีคือดีเงินหายไปหมื่นนึงบ้างพันสองพันบ้างไปเสร็จแล้วสามสี่หมื่นบาท
เชื่อว่าผีมาขโมยเงิน

แล้วลูกเอาไปหรือเปล่าสามีเอาไปหรือเปล่า
แต่ผู้หญิงคนนี้เขามั่นใจว่าไม่ได้เอาไป

สัมภเวษีซึ่งเป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นร่างดำ

ไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคุณผู้ชม
มันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อหลายคนฟังแล้วแบบ

เจ้ากรรมนายเวรไหนจะมาขโมยเงิน เดี๋ยวแล้วผีเอาเงินไปทำอะไร
นั่นน่ะสิลูกชายกับสามีหรือเปล่าล่ะ
คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้คือคุณธัญพร

เป็นชาวบ้านอยู่ที่ปราจีนบุรีที่อำเภอประจันตคาม
เธอก็เล่าไปสีหน้ากังวลใจไปเล่าเหตุการณ์ให้ดู

ครั้งแรกเธอเก็บเงินสดไว้หนึ่งแสนบาทในกระเป๋า

แต่พอตื่นเช้ามาเงินหายไปหนึ่งหมื่นบาท
สำรวจรอบบ้านไม่มีร่องรอยหัวขโมย

คืนต่อมาเงินหายอีกห้าพันไม่รู้ใครเอาไป
ถามทุกคนในบ้านถามลูกแล้วอะไรแล้ว

บางคืนยัดไว้ใต้หมอนนอนทับไว้ตื่นมาก็ยังหายเลย

จนกระทั่งปลายปีที่แล้วเนี่ย

พัน หนึ่งพัน สองร้อย สามร้อยอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดยี่สิบมกราคม
เงินหายไป สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทเขาเก็บเงินไว้ในกระเป๋า สองพันสามร้อยแปดสิบ บาท
ออกไปคุยนอกบ้านแป๊บเดียวกลับมาเงินหายไปสองพันเหลือแค่สามร้อยแปดสิบ
เหมือนเขาทำคุณสัยใส่อะไรประมาณเนี้ยเขาก็ให้ทรายอะไรอะ
หวานรอบบ้านหนูก็ทำแล้วหลังจากนั้นมันก็หายไปหายไป
คือหายไปนี่คือไม่มาเอาเงินอีกแต่ก็เพิ่งมาเกิดเรื่องอีกปลายปีที่แล้ว
จนมาพีคสุดก็คืนก่อนนี่แหละคือไม่ไหวแล้ว
คือไม่ไหวตรงที่ว่าเราอยู่กับเงินแต่เงินยังหายไปได้โดยที่เรา
ไม่มีใครเข้าบ้านหายไปเหมือนกับคนดึงได้
ก็ทำของดึงได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าหนูก็คิดไปอย่างนี้
คือตั้งแต่เรานำเสนอเมื่อวานคนก็สงสัยเอ๊ะ
ลูกชายคุณกับสามีคุณเป็นคนเอาไปหรือเปล่า แล้วก็มีคนแนะนำว่า
คุณต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดในบ้านก่อนดีไหม ค่ะ
ได้เห็นความเคลื่อนไหวคนในบ้านเธอยืนยันว่าลูกกับสามีไม่ใช่คนเอาเงินไป
เพราะถามแล้วหลายรอบลูกก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนเอาก็เลยเชื่อ
สามีเองก็ไม่เคยยุ่งเรื่องเงินเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยฝากเงินกับสามี
เอากลับมามันก็ครบทุกบาททุกสตางค์ก็เลยมั่นใจว่าสามีกับลูก
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะฮะทีนี้ ไปถามพระประเนธชัยฤทธิ์
อายุหกสิบสี่ปีท่านเป็นเจ้าสำนักสงฆ์บุญนาคโพเพชรนะฮะ
ท่านให้หินมีการบริกรรมคาถามากับคุณปุ้ยเอาไปกันผีแล้วบอกว่า
สิ่งที่มาขโมยเงินของคุณปุ้ยเนี่ยเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเธอ อืม
นะเพราะว่าหลวงลุงเนี่ยนั่งทางในดูแล้วเนี่ย
ลุงลุงเห็นเงาดำปริศนามาดึงเอาแบงค์จากกระเป๋าของผู้หญิงคนนี้ไป
ซึ่งคนปกติจะมองไม่เห็น แต่หลวงลุงเห็น อะฟังท่านพูดครับ ค่ะ โอ้
คือเมื่อวานนี้เราก็ให้ดูไปแล้วบนบนเพดานเขาจะมีฝ้าฝ้ามีรูอยู่
มันมีรูและเชื่อว่ารูนั้นมันเป็นทางผีเข้ามา
ไอ้ข้างบนเนี่ยเป็นรูเนี่ยก็เลยแนะนำว่าเอาช่างมาทำมาปิดทางผีดีไหม
อะไรแบบนี้เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยฮะ เชื่อแบบไหนปิดตรงนั้น
ปิดตรงนั้นก่อนแล้วก็เอากล้องมาติดซะ
มันจะได้แบบอุดช่องโหวภายในบ้านก่อน
ซึ่งคุณปุ้ยเองเชื่อสนิทใจเหลือเกินว่าเธอน่ะถูกทำคุณสัยใส่และผีมาขโมยเงินจริง
เธอเชื่ออย่างนั้นนะฮะซึ่งเธอก็ฝากอยากจะให้หมอปลาเนี่ยไปช่วยหน่อย
จัดคิวไปหาเธอหน่อยให้คลายความสงสัยว่า
ผีจริงไหม ผีขโมยเงินจริงไหม มาขโมยเนี่ยผี อืม
หรือคนจริงจริงหรือยังไงนะฮะเอาก็ลองดูล่าสุดก็น่ะ
เหมือนจะมีการซ่อมแซมฝ้าทำนู่นทำนี่แล้วก็
หลายคนก็แนะนำว่าติดกล้องก่อน บางทีกล้องวงจรปิดอาจจะไขปริศนาได้หรือเปล่า
ลองดู ลองดูแล้วกันอาจจะรอหมอปลาว่าจะรับ
จัดคิวให้หรือเปล่า เออนะฮะ เราก็อยากทราบเหมือนกันนะครับอ่าฮะ อ่า ค่ะ